ชยสังโฆ ชยชยสัพพราชา
พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด
อิมิเทกาเลนะ มหานาคา ปูเชมิ
ชีวิตก็ต้องใช้ชีวิต ใช้ชีวิตก็ต้องสู้ชีวิต
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อ
สำหรับชีวิตต้องอะไรได้
เสียงอีสานเอาบักลาบันนี้ผู้ต่อมา ครับยอดไผ่เสียงอีสาน
ปล่อยเอานักสู้ชีวิตเล่นไว้ชีวิตมีชีวิต